ฮาฮือฮาคืออะไรหนุ่มอายุสิบเจ็ดที่จังหวัดอุบล

เก่งขนาดเรียนและสอบติดทหารตำรวจสี่เหล่าทัพ
เหล่าทัพติดหมดทุกเหล่าฮะ
ชื่อว่าธารากรทองหนูนุ้ย
หนุ่มคนนี้อายุสิบเจ็ดปีเป็นนักเรียนโรงเรียนเบนจมะมหาราช

เหล่าทัพคือบกอากาศเรือตำรวจ
และที่สำคัญสี่เหล่าทัพที่ว่านี้
ทัพที่เป็นกองทัพทหารอันดับหนึ่ง

อันดับหนึ่งกองทัพบกอันดับหนึ่งกองทัพอากาศ

และเหล่าตำรวจเนี่ยนักเรียนในร้อยตำรวจเนี่ยคือติดอันดับแปด

ไม่ธรรมดาคือจะบอกว่าคนที่สอบเนี่ยจะรู้ดีว่า
เหล่าทัพอากาศเนี่ยข้อสอบยากสุดเลยนะ
แต่สอบได้ที่หนึ่งหมดเลยสามเหล่าเลยนะฮะ
เอาเลือกต้องเลือกคนเราต้องเลือกสักเส้นทางหนึ่ง
เลือกตามลุงลุงของของธารากรเหรอเปล่า
ลุงตู่สิเลือกตามลุงตู่เพราะอะไร
เขาเลือกที่จะเรียนสายทหารบกฮะ

แต่จากนี้ไปก็ต้องเป็นนักเรียนในร้อยไปก่อน
แล้วจากนั้นเนี่ยอีกสองปีค่อยแยกเหล่ากันว่าไปนะฮะ
ท่านผอกิติศักดิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมมหาราชเนี่ย

เด็กเก่งเด็กขยันมีวินัย
เป็นบุคคลต้นแบบเขาเรียกว่าคนดีศรีเบนจมะ
โรงเรียนได้มีการมอบทุนการศึกษาช่วยเหลือ

นิสัยส่วนตัวเป็นคนที่

เขาเป็นคนซื่อสัตย์เป็นคนสุจริต

ในโรงเรียนเตรียมทหารได้
ยิ่งได้ทราบว่าสอบได้
ในระดับในลำดับที่หนึ่งนะครับ
ก็ยิ่งทำให้เกิดความภาคภูมิใจนะครับ
ท่านประหลัดอำเภอภูสิงห์นะฮะท่านประหลัดสอนสิริจันดีบุตร
ท่านก็เดินทางมาที่บ้านบ้านของน้องธารกรเนี่ย

ตำบลภัยพัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกด
เอ้าอะไรตกลงศรีสะเกษอุบล
เขาเรียนอุบล แต่บ้านเนี้ย อยู่ที่ อ๋ อ
นี่บ้านเหรอไม่เห็นมันเงียบมาดูมันลก
ไม่ได้รวยไงไม่ได้ร่ำรวยขนาดนั้นนะฮะ
ไปเจอพ่อประเทืองไปเจอแม่ระดาชา
รับว่าฐานะทางบ้านไม่ได้ร่ำรวย
แม้จะไปมอบตัวนะสอบติดแล้วจะไปมอบตัวต้องเสียค่าธรรมเนียม

ไม่มีตังค์ยังไม่มีตังค์เลยนะฮะ
แต่ตอนนี้ได้รับความช่วยเหลือมากแล้วนะครับพอสมควรแล้ว
และที่สำคัญไปกว่านั้นพลโทเจรเดชผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจปร.
เดี๋ยวท่านต้องไปเจอกัน มอบทุนการศึกษาเอาไว้เบื้องต้น
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจเรียนอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะไม่ได้เจอหน้าเจอตากันอีกที
นี่คือเด็กเก่งฮะสี่เหล่าทัพสอบติดทุกเหล่าทัพ
โดยเฉพาะทัพทหารติดอันดับหนึ่งทั้งสามเหล่าทัพธรากร
เยี่ยมมากเลยนะคะเยี่ยมจริงเลยนะคะเต็มสิบไม่หักสักคะแนนเลยนะคะ